คุณผู้ชมครับผู้ต้องหาคนนี้หลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจนะครับ
แล้วก็วิ่งไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านของชาวบ้านครับแต่สุดท้ายนะครับไปไม่รอดครับ
คือภาษากายอาจจะไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่ผมเดานะ ให้หาตั้งนาน
คุณผู้ชมฮะ คิดว่าจะคิดจะหลุดสายตาเหรอ แม่
นะครับ ถ้า เดินมา ลึกตั้งแต่แรกก็เจอไปแล้วคุณ ตำรวจ คิดว่า จะมองไม่เห็นเหรอเออ
นะครับนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
บ่ายสองของเมื่อวานนี้เจ้าของบ้านเธอเป็นผู้หญิงแล้วอยู่บ้านคนเดียว
อยู่บ้านคนเดียวแล้วกำลังจะเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำเธอได้ยินเสียงนะครับ
ก็เอะอะโวยวายเรียกสามีนะฮะแล้วก็เคราะห์ดีนะครับที่บ้านเธอในติดกล้องวงจรปิด
พอสามีเปิดกล้องดูก็เห็นแล้วเห็นแล้วว่าผู้ชายอายุประมาณสักยี่สิบเนี่ย
เข้ามาอยู่ในบ้านนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับ
ตำรวจนอกเครื่องแบบก็ตามมาแล้วก็แจ้งว่าผู้ต้องหาเนี่ย
หนีการจับกลุ่มน่าจะวิ่งมาทางนี้แหละตำรวจเข้าไปตรวจสอบในบ้านรอบแรก
หาไม่เจอเดินไม่ลึกพอเดินไม่ลึกพอคุณผู้ชมนี่นี่
ตอนที่วิ่งหนีเข้าไปในบ้านเขาแล้วเดินกลับมาอีกทีนะครับ
คราวนี้ก็มาเจอผู้ต้องหาแอบอยู่ข้างตู้เย็นนะครับ
ก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละครับนะฮะตำรวจทำงานทำงานไวนะ
นี่คือแป๊บเดียวห้านาทีจับได้แล้วนะครับตำรวจก็พาผู้ต้องหาไปโรงพักนะครับ
ก็มีการขอโทษเจ้าของบ้านนะครับที่ทำให้ตกใจด้วยเจ้าของบ้าน
ก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรนะฮะ